เราไปดูบรรยากาศที่ระยองกันหน่อยนะฮะ
ตอนนี้มีคนระยองบางคนเนี่ย
เอากระโปรงดำมาแขวนไว้ที่สามแยกไฟแดงกลางเมืองระยอง

หลายคนสงสัยเอ๊ะเอามาแขวนไว้ทำไม
บางคนบอกว่าน่าจะมาแขวนไว้เพื่อป้องกันโควิด
สิบเก้า เหรอแบบไล่โควิดแบบนี้เหรอคะ?
เราเคยเห็นชาวบ้านแถบอีสานเอาเสื้อสีแดงมาแขวนไว้
ป้องกันผีแม่ม่ายบ้างแล้วตอนหลังก็เอามาป้องกันโควิดสิบเก้าบ้าง
แต่ทีนี้มีการมาแขวนไว้แบบนี้
แล้วเขาบอกว่าเอ๊ะใครมาลืมชุดไว้
หรือว่าเอามาแขวนไว้ป้องกันโควิดสิบเก้า
หรือ ไว้อาลัยเกี่ยวกับเรื่องอะไรหรือเปล่า

ไว้อะไรเกี่ยวกับการทำงานของ
สบคของภาครัฐอะไรหรือเปล่า
อันนี้เขาก็ตีความตีโจทย์กันไปนะฮะ

อำเภอเมืองระยองซึ่งเป็นห้างที่ฐานอียิปต์

หลังจากปิดบริการทำความสะอาดสองวัน
วันนี้เปิดให้บริการเป็นวันแรก
บรรยากาศคุณก็ไม่คึกคักนะครับ
ยังคงมีประชาชนเข้ามาใช้บริการไม่มากนัก

และผู้มาลงทะเบียนขอรับการตรวจเชื้อโควิดสิบเก้า
โดยนางสาวปฐมาพรนกหงนะครับ
ผู้จัดการศูนย์การค้าแห่งนี้เปิดเผยนะครับว่า
หลังเปิดห้างบรรยากาศเงียบเหงามาก

ซึ่งตามปกติจะมีประชาชนมาจับจ่ายใช้สอยวันละ สองหมื่น กว่าคน
แต่ว่าโอ้โหเมื่อวานนี้แทบจะไม่มีเลยนะครับ
มันเหมือนประสบกับภาวะที่รุนแรงมาก
แต่อยากขอความเห็นใจจากคนทั่วประเทศนะครับ
และคนระยองด้วยนะครับบอกว่าเนี่ยอย่าเข้าใจว่าพื้นที่ของจังหวัดระยองเนี่ย
เป็นพื้นที่ระบาดของโควิด สิบเก้า
งั้นคนจะกลัวคนจะแตกตื่นไม่ออกมาใช้ชีวิตประจำวัน
ห้างก็ยืนยันนะครับว่ามีมาตรการในการสร้างความมั่นใจ
ในเรื่องของการป้องกันการประบาดของโควิด สิบเก้า เป็นอย่างดีนะครับ
เราไปสำรวจอีกที่หนึ่งก็คือตลาดสดสตาร์
ซึ่งแม่ค้าผักสดอย่างคุณพี่มาลัยสอนสุวรรณนะฮะ
ก็บอกว่าก็ดีใจนะที่ท่านนายกรัฐมนตรีมาเยี่ยมมาเยี่ยน
แต่ว่าเศรษฐกิจก็ยังซบเซาลงเยอะเลยอยากให้รัฐบาลช่วย
ไม่ว่าจะแบบไหนก็ตามขอให้เศรษฐกิจกลับมาเหมือนเดิม
ปกติขายของได้วันละ หนึ่งถึงสองหมื่น บาทเลยนะ
แต่เมื่อวานนี้ขายได้แค่ สามถึงสี่พัน บาทเท่านั้นเอง
ก็ถือว่าเดือดร้อนจริงนะครับ
ด้านของประธานหอการค้าจังหวัดระยองนะครับนายนพดลตั้งทรงเจริญ
ก็ได้ยื่นหนังสือเรียกร้อง สาม ข้อต่อรัฐนะครับ
ให้จัดประชุมคอรมอสัญจรที่ระยอง
ก็จะถือว่าเป็นการสร้างความเชื่อมั่นมั่นใจ
แล้วก็มาแก้ปัญหาให้กับชาวระยองด้วย
ให้รัฐเยียวยาธุรกิจท่องเที่ยว
โรงแรมที่ได้รับผลกระทบอย่างหนัก แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ก็ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นระยองเอง
ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดข้างเคียงจังหวัดตราดอะไรอย่างนี้นะ
บอกว่าโอ้คนจองห้องพักที่เคยจองไว้
แล้วก็สามอยากให้รัฐเยียวยาให้คนระยอง
ที่นายกรัฐมนตรีออกมาขอโทษเป็นเรื่องที่ดี
แต่ไม่ได้ทำให้ครอบครัวคนประยองดีขึ้น
อยากให้ผลตรวจโควิดประชาชนทั้งหมด
ออกมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ

อันนี้แหละจะสร้างความมั่นใจได้เยอะเลยนะครับ
ในขณะเดียวกันผู้คนที่ใช้รถใช้ถนน
ผ่านไปผ่านมาบริเวณสามแยกไฟแดงถนนสุขุมวิทย์
กับถนนตากศิลปมหาราชเขตเทศบาลนครระยองเนี่ยก็แปลกใจ
อย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปได้เห็นภาพกันไปแล้ว
ใครเนาะนำชุดแสกอย่างนี้ก็เรียกชุดแสกใช่ไหมคุณ
แขวนไว้ที่เสาไฟฟ้าและมีดอกไม้ทูบเทียน
มาปักอยู่ที่โคนเสาไฟฟ้า เออนะครับ สร้างความประหลาดใจ
ให้กับใครที่เดินผ่านไปผ่านมาสงสัยแล้วฮะบางคนเอ้า เห็นมีชุดแบบนี้
แล้วเอาทูบเอาเทียนมาวางมาปักไว้ ยกมือไหว้สิครับ
มันเป็นความเชื่อหรือเปล่าอะไรแบบนี้เหรอคะ
หรือว่าจะมีอุบัติเหตุตรงนี้นะ

อย่างเช่นคุณปัญญาชัยพิรมอายุห้าสิบปี
เห็นชุดกระโปรงสีดำแขวนอยู่แบบนี้ก็ตกใจฮะ
แต่ก็ยกมือไหว้ไปก็ไม่รู้ว่าไหว้อะไรนี่แหละฮะ
บอกว่าขี่รถผ่านไปผ่านมาหลายรอบไม่เคยเห็น

สงสัยว่าอาจจะมีคนที่เชื่อเรื่องลางร้าย
หรือต้องการขับไล่สิ่งเลวร้าย
อาจจะเป็นโควิดก็ได้อยากจะขับไล่โควิดออกจากระยอง

แขวนไล่ผีแม่ม่ายไล่โควิดไปให้พ้นเมืองนะครับ
แต่ทีนี้คุณอาปัญญาก็บอกไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่
ไหว้ไว้ก่อนแต่ชุดใครเนี่ยเจ้าของ ใครเอามาแขวน
คือตอนนี้สรุปถึงตอนนี้ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ใช่ไหม
คุณสืบสกุลว่ามันมาจากไหนหรือใครเอามาแขวนไว้
กล้องวงจรปิดนี่คือยังไล่ดูไม่เห็นใช่ไหมคะ?
ยังหาไม่ได้ฮะแล้วใครจะเก็บ
ใครจะมาเก็บก็กลัวอ่านะฮะ
ผลตรวจชาวระยองที่ทางสาธารณสุขนะครับ

แล้วก็จากการที่มีการจัดรถชีวนิรภัยพระราชทาน
ซึ่งล่าสุดเองนะครับนายแพทย์สุวรรณชัย
วัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมควบคุมโรค

ว่าการตรวจเชิงรุกในประชากรในพื้นที่จังหวัดระยองสองวัน
คือวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม และวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะครับ
วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมก็มีผู้ตรวจทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อยสาม ราย
ผลออกมาเป็นลบทั้งหมด
ส่วนการตรวจในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะครับ
มีผู้ตรวจทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง ราย
ล่าสุดผลออกมาแล้วนะฮะ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ราย เป็นลบทั้งหมด
ยังขาดอีกห้ารายอยู่ระหว่างการรอผลตรวจนะครับ
ทั้งนี้ขอให้มั่นใจไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน
หากปฏิบัติตัวตามหลักสุขอนามัยที่ดี
จะช่วยลดโอกาสในการรับและแพร่เชื้อโควิดได้นะครับ
แล้วก็ทางกระทรวงสาธารณสุขเองเขาก็ออกมาแสดงความมั่นใจ
และอยากให้พี่น้องประชาชนทั่วไทยเลยเนี่ย
อย่ารังเกียจเดียดฉันพี่น้องชาวระยอง
หรือว่าถ้าอยากไปเที่ยวระยองหรือพื้นที่ใกล้เคียง
สามารถไปได้เพียงแต่เราต้องกาดไม่ตกนะครับ
ส่วนกรณีของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ก็บ่ายนี้นะคุณนะที่จะเดินทางไปที่ระยองอีกครั้ง
คนพื้นเพระยองอยู่แล้วสสระยองอยู่แล้ว

ใช่ค่ะคือจะไปแถลงข่าวแหละถึงเรื่องผลการตรวจ

ให้คนกลับมาใช้ชีวิตตามปกติอีกครั้งหนึ่ง
เอาจริงช่วงสัปดาห์หน้าที่จะถึงช่วงหยุดยาวด้วย
ก็อยากให้เศรษฐกิจของระยองกลับมาดี
อยากให้มีคนมาท่องเที่ยวเหมือนเดิม
ทีนี้คุณผู้ชมมันมีประเด็นที่บอกว่าเอ๊ะเดินทางมาระยอง
จะต้องกักตัวไหมหรือจากระยองไปจังหวัดอื่น

ไม่มีกักตัวกรณีเดินทางมาระยองเดินทางได้ตามปกติครับ
กลับจากระยองไปจังหวัดอื่นก็ไม่กักตัวเช่นกันครับ
รายละเอียดในหนังสือมหาทัยระบุรายละเอียดชัด
ว่าใครที่เดินทางมาระยองแล้วก็ไปโรงแรมดีวารี
ช่วง แปด ถึง สิบเอ็ด ที่ผ่านมา รวมถึงห้างแหลมทองในวันที่ สิบ ที่ผ่านมา
แล้วก็มีความกังวลว่าตนเองจะสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อหรือเปล่า
กรณีนี้ให้ติดต่อสาธารณสุขจังหวัดพื้นที่
หรือว่าติดต่อกรมควบคุมโรค
ถ้าเกิดว่าจังหวัดไปพบข้อบ่งชี้
ว่ามีผู้สัมผัสใกล้ชิดในพื้นที่ก็ให้จังหวัดดำเนินการ
ตามมาตรการป้องกันโรคที่จังหวัดกำหนด
คือเป็นการย้ำความมั่นใจนี่แหละค่ะ
แล้วก็อำนวยความปลอดภัยให้กับประชาชนที่กังวลเรื่องการติดเชื้อ
คือเขาต้องแยกนะฮะว่ากลุ่มไหนเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงเสี่ยงกลางเสี่ยงต่ำเนี่ยนะฮะ
หลายคนไประยองไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่มันได้รับผลกระทบจากทหารอียิปต์เลย
ท่านก็แค่เสี่ยงต่ำต่ำแบบต่ำมากเลยนะฮะ

แต่ทีนี้มันก็มีข่าวออกมาที่อุบลราชธานีนะฮะ
มีการสั่งให้เจ้าหน้าที่ประจำสำนักงานเทศบาลตำบลศรีเมืองใหม่
แล้วก็เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์อบรมเด็กก่อนวัยเรียนสามแห่ง
รวม เจ็ดสิบสอง คน ซึ่งเดินทางไปทัศนศึกษาที่จังหวัดระยอง
ระหว่างวันที่เก้าถึงสิบเอ็ดกรกฎาคมก็กักตัวเอง
ดูอาการตัวเองอยู่ที่บ้านเป็นเวลาสิบสี่วันด้วยนะครับ
ก็แล้วแต่คำสั่งของจังหวัดเขาในการที่จะตรวจสอบเข้มข้น
คนที่เดินทางมาจากระยองและคนที่ไปใช้ชีวิตอยู่ในระยอง
ช่วงวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ
เราก็ย้ำกันแหละค่ะตอนนี้จะเดินทางไปไหนยังไงใส่หน้ากากอนามัยด้วย
เพราะว่าทางอธิบดีกรมควบคุมโรคเขาก็บอกว่า
ถ้าเกิดเราใส่หน้ากากอนามัยมันจะแพร่เชื้อ

แต่ถ้าไม่ใส่โอกาสในการแพร่เชื้อมีมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะคุณผู้ชม